ไม่มีกำแพงอะไรเลยเขาอยากจะพูดอะไรอยากจะพิมพ์อะไรก็ได้

ในฐานะคนที่อยู่ในวงการบันเทิง

อ่านหมดเลยค่ะ อ่านแล้วโหแย่ค่ะ จิตตกนอย สารพัดเลย ใจแข็งมาก อืมอืม

แต่พอผ่านมา สอง ปี สาม ปี สี่ ปี ห้า ปี เราเริ่มเราเริ่มรับมือจัดการกับกับการบูลลี่แล้ว
เราเริ่มรู้ว่า คำตำหนิอันไหนที่เป็นทองคำอะไรที่เป็นขยะ
เขาเดินมาเขาถือก้อนหินมาหนึ่งก้อนเขาวางไว้ให้เรา
ถ้าเราไม่หยิบขึ้นมามันก็ไม่เป็นไร

มีคำคอมเมนต์ประเภทไหนที่คุณรู้สึกว่ามันแทงใจเรามากที่สุด
รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไม่จริงบ้างไหมคะ?

ไม่ชอบเลยอะคนนี้ คืออะไรไม่ชอบเลยอะไม่ชอบอะไร ค่ะ
ไม่ชอบการแสดงไม่ชอบเราไม่ชอบหน้าตาเราหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีโอกาสอยากจะบอกอะไรพวกเขาบ้างค่ะ
ว่ามันเป็น มันเป็นสิทธิ์ของมนุษย์ทุกคนที่จะมีโอกาสได้คอมเมนต์
เพราะเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลเราหลีกเลี่ยงไม่ได้
แล้วการบูลลี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
แล้วก็ไม่มีกระบวนการในการจัดการที่ที่อย่างเป็นขั้นเป็นตอนสักเท่าไหร่ ครับ
และคิดว่าถ้าคนที่จะบูลลี่ไอว่าเขาพูดโดยที่เขาไม่ได้คิดอะไร
เขาไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของคนที่อ่าน
ก็เพียงแต่ว่า ถ้าตัวไอซ์เองเนี่ยรู้ว่าอะไรที่เขาติเพื่อก่อ
โอเคเราเก็บมาทำจำแล้วก็ปรับปรุงตัวได้
อันไหนที่มันเป็นคำพูดที่เป็นขยะ
เราก็ไม่จำเป็นจะต้องเอามาคิดหรือเอามาเป็นความรู้สึกมาเป็นอารมณ์
ไม่งั้นคงตอนนี้เป็นบ้าไปแล้วเรียบร้อย ใช่ ใช่
ตอนนี้มีกระแสของคนดังที่ฟ้องร้องเกรียนคีย์บอร์ดเพื่อรักษาสิทธิ์ของ ตัวเองมากขึ้นค่ะ ค่ะ
กระแสเหล่านี้คุณมองว่าเป็นเรื่องดีไหมเห็นด้วยไหมคะ
ไอเห็นด้วยนะคะ เพราะว่าไอรู้สึกว่า ถ้าคุณมีสิทธิ์ที่จะบูลลี่ คุณมีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรก็ได้อืม ครับ
ทางฝั่งที่โดนบูลลี่ก็มีสิทธิ์เช่นกัน เพราะเราเป็นมนุษย์เหมือนกัน
เราก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องเช่นกัน ถ้าเขามาพูดอะไรที่ทำให้เราเสียหาย ไม่จริง ครับ อืม